มาดูเรื่องราวเตือนภัยกันนิดนึง
ล้อปริศนาหลุดมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
แต่ที่รู้ทะลุเข้าไปในบริษัทเลยนะคะ

ใช่ มันพุ่งชนกระจกแตกเลยอะ
มาแล้วกลิ้งไปเรื่อยไม่หยุดเลยแล้วมาอย่างแรงเลยอะ
แล้วพุ่งเข้าในบริษัทเขาแบบนี้

ดีไม่มีใครอยู่ใกล้จุดนั้น
ใช่ไม่อย่างนั้นบาดเจ็บแน่เลยนะคะ

เขาบอกว่าล้อปริศนาวิ่งทะลุประตูกระจกเข้ามาที่ออฟฟิศอะ
ที่นี่อยู่ริมถนนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
มายังไงไม่รู้แต่ต้องบอกว่าโชคดีมากที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
เพราะว่าเขาย้ายห้องทำงานเข้าไปด้านในแล้ว
ก็เลยไม่มีคนอยู่ข้างนอกตรงนั้น

ใช่ชาวเน็ตตาดีเกือบไปเห็นเนี่ยมัน
มันเหมือนจริงที่เกือบคือรถมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมา
แล้วล้อรถตัดหน้ารถมอไซค์ไปนิดเดียวคุณดูเนี่ย

ใช่แล้วมีชาวเน็ตผู้ต้องสงสัยมาชี้ดีกว่า

บอกว่าน่าจะเป็นรถเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อที่วิ่งผ่านมาตอนนั้นน่ะ

น่าจะนะน่าจะคันนี้นะ

ยังไงก็ตามก็นับว่าเป็นโชคดีของคนในออฟฟิศดีกว่า
ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคุณผู้ชม
ตอนแรกโอ้โหคิดว่ามันจะหยุดไม่น่าจะชนแรงขนาดนี้ทะลุกระจกเข้ามาอย่างนี้
เป็นเคราะห์ดีอย่างที่น้องใบตองบอกก็คือตอนแรกเขามีออฟฟิศอยู่ตรง นี้นะ ค่ะ

ตอนแรกคนตะโกนมาโดนล้อโดนล้อตกใจ